ส่วนที่จังหวัดพังงาเนี่ยนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะออกไปหาปลาเนี่ยนะคะกะ
จะได้ปลาตัวใหญ่เลย หวานแหไปอ่า
ไม่ได้ปลาค่ะได้ลูกระเบิดได้มาสองลูกและพร้อมใช้งานด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะคะซึ่งก็พบว่าระเบิดลูกนี้ถ้ามันระเบิดขึ้นมา
ระยะสังหารของมันห้าเมตรค่ะและถือว่าผู้ชายคนนี้เคราะห์ดีมากมากนะ
เพราะว่าตอนแรกเขาเป็นคนเอามือไปจับ
แกะถุงออกมาเอามาหยิบดูสิหน้าตามันคืออะไร
แต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยนะคะเคราะห์ดีมาก
มันไม่ระเบิดโป้งป้างขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่นายนัทพงศ์พลานิสงฆ์
ไปลอยอวนหาปลาในหนองน้ำที่บางท้อนริมถนนสายตะกัวป่ากะปงที่จังหวัดพังงา
ไปพบวัตถุต้องสงสัยมันอยู่ในถุงพลาสติกค่ะ
ติดอยู่ริมหนองน้ำในจุดที่น้ำมันลดลงไป
นายนัทพงศ์เอ๊ะอะไรอะในถุงมันมีอะไรน่าสงสัย
ถุงขึ้นมาฉีกถุงออกหยิบขึ้นมาดูค่ะ
หยิบลูกแรกขึ้นมาดู ไม่ไม่แน่ใจเขาบอกว่าตอนนั้นนะ

ก็เลยแจ้งให้ญาติซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรับทราบ
ญาติก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สองห้า ตะกั่วป่า
ไปตรวจสอบให้เบื้องต้น
คุณชาวบ้านครับพอดีว่าสิ่งที่ผมมาเจอนี่มันเป็น
เป็นระเบิดนะครับแต่ว่าผมยังไม่ทราบชนิด

นี่มันระเบิดสังหารระยะหวังผลบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้เลย
ถ้ามันระเบิดโป้งป้างขึ้นมาระยะของมันห้าเมตร

ที่ อี โอ ดี บอกว่าถ้าถึงชีวิตเนี่ยห้าเมตร แต่ถ้าบาดเจ็บคือ สิบห้า เมตร
เพราะฉะนั้นถ้าใครไปเจอเนี่ยนะคะอย่าหยิบขึ้นมาดูเองนะ
ถ้ามันต้องสงสัยแจ้งผู้ใหญ่บ้านก็ได้
อันนี้เป็นวิธีทางที่ดีที่สุดนะคะ
ถ้าไปเจอวัตถุต้องสงสัยแบบนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ